พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พลเอกประยุทธ์
พวกเรายังเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า

เผด็จการไม่สามารถต้านทานสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดไป
ประชาชนจะยังร่ำร้องหาเสรีภาพ ประชาชนจะยังร่ำร้องหาความเป็นธรรม
วันนี้ประชาชนได้เป็นสักขีพยาน ของการต่อสู้ทางการเมือง
เพื่อประชาธิปไตยเพื่อความเป็นธรรมที่แหลมคมในรอบนี้
ถ้าเราเดินหน้าทำงานอย่างแข็งขัน พวกเขาจะเห็น
และพวกเขาจะตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเอง
นายกครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่คุยเรื่องนี้จะคุยเรื่องอะไรนะคะ
เพราะว่าลูกต่อเนื่องมีเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นลีลาของสอสอแต่ละคน
จากแต่ละพักนะคะลีลาของสวแต่ละคนนะคะ
แล้วก็รวมถึงแม้กระทั่งลีลาประธานนะคะยังถูกจับเลยว่า
ตกลงประธานเป็นกลางไหมประธานอย่างไร
คือเมื่อวานนี้ตลอดทั้งวันก็จะเห็นได้ว่ามีความตื่นตัวในการรับชมสภา
ในการอภิปรายกันนะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผลเนี่ยไม่ได้น่าตื่นเต้น
เพราะว่าเอาจริงนะคะถ้าดูจากกลไกเรารู้อยู่แล้วว่าผลต้องเป็นผลเอกประยุทธ์นะคะ
แต่เมื่อวานแค่เป็นการทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเท่านั้นเองว่า
สวไม่มีแตกแถวนะคะในขณะที่แตกแถวมีอยู่คนเดียวเท่านั้น
แต่วันนี้ก็ได้พูดตลอดทั้งวันนะคะก็คือสสจากพรรคภูมิใจไทย
ส่วนอนาคตของสอสอท่านนั้นเป็นอย่างไรตามดูกันต่อ
แต่อนาคตของการเมืองไทยเป็นอย่างไรวันนี้เชิญมาสองท่านเมื่อวาน
เป็นหนึ่งในดาวสภาไม่รู้มีใครให้ตรงกับดิฉันหรือเปล่า
แต่เป็นหนึ่งในดาวสภาซึ่งเป็นสวนะคะ
ท่านแรกค่ะสมาชิกวุฒิสภานะคะอาจารย์เสรีสุวรรณภานนท์
อีกหนึ่งท่านอาจารย์ศิโรธคล้ามภัยบูลอันนี้นักรัฐศาสตร์
มีประเด็นแรกสองท่านนี้จะถกให้เราฟังคือเรื่อง เผด็จการประชาธิปไตยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิโรธนักรัฐศาสตร์นะคะ
ใช่ครับ ต้องยอมสวก่อนต้องยอมสวก่อน
อาจารย์ทุกคนกังขามากอาจารย์ได้อธิบายผ่านสื่อบ้างยังคะ
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าตกลงเผด็จการประชาธิปไตยคืออะไรคะ?
ก็มีอธิบายไปบ้างนะครับเพียงแต่ว่าคำคำนี้

คำคำนี้เกิดขึ้นช่วงที่มีการอภิปรายและมีอีกฝ่ายหนึ่งเข้าประท้วง
แล้วก็ถูกกล่าวหากล่าวอ้างว่าเป็นฝ่ายที่นิยม เผด็จการ อ่า
ซึ่งเราก็พยายามอธิบายตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าสถานการณ์บ้านเมืองเราเนี่ย
ทางฝ่ายที่เราเสนอชื่อหรือว่าที่จะเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคือท่านพลเอกประยุทธ์ ค่ะ
พอเราเสนอชื่อไปแล้วเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็มากล่าวหาว่า ท่านประยุทธ์เนี่ย ไม่ประชาธิปไตย นะครับ
ไม่ให้ความสำคัญในเรื่องประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปชี้แจง เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่สนับสนุนและต้องการให้คนอื่นเนี่ยลงคะแนนให้ด้วย
ก็เลยอธิบายนะครับว่า สถานการณ์บ้านเมืองที่ผ่านมาเนี่ย
เวลามันมีเหตุการณ์ปฏิวัติรัฐประหารเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ไม่มีใครเขาอยากปฏิวัติรัฐประหารหรอก
แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองวิกฤต ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ประชาชนแตกแยก
บายไปคืออาจารย์ไม่ได้อธิบายแค่วันที่เริ่มต้นรัฐประหารเท่านั้น
คืออธิบายก่อนวันที่จะเกิดรัฐประหาร เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ก็เลยบอกว่าอ้าวพอพอรัฐประหารมาแล้วเนี่ยนะครับ
บ้านเมืองเนี่ยสงบเรียบร้อย ประชาชนเนี่ยครับ
มีเสรีภาพ อยากทำอะไรก็ได้นะฮะ
ไม่ถูกจำกัดแต่ถูกจำกัดอยู่เรื่องก็คือเรื่องการเมือง
เพราะการเมืองเป็นต้นเหตุของปัญหาของบ้านเมือง
นี่คือถูกจำกัด แต่ถ้าประชาชนทั่วไปเนี่ย
ก็มีเสรีภาพตามปกตินะครับเป็นยุคที่ช่วงที่
เผด็จการแต่ประชาชนมีเสรีภาพก็พยายามอธิบายอย่างเงี้ย
อีกฝ่ายหนึ่งก็ ขึ้นมาประท้วงแล้วก็พยายามจะบอกว่า
ย้ำจังย้ำอะย้ำเหมือนเราเป็นคนไม่ดีนะฮะ
รีภาพแล้วก็เลยบอกว่า สิ่งที่ถูกกล่าวหาว่านิยมเผด็จการเนี่ยนะ
ผมนิยมพระเด็จการประชาธิปไตย
แต่ผมเนี่ยไม่นิยมประชาธิปไตยจอมปลอม
ก็บอกว่าคุณพวกประชาธิปไตยจอมปลอม

แต่ว่าที่อาจารย์สร้างใหม่เมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ อาจารย์ให้นิยามเผด็จการประชาธิปไตยว่าอะไรคะ ก็อย่างที่เรียนเนี่ยครับ
ว่าเผด็จการเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นการกระทำที่เหมือนกับมีอำนาจ
ยึดอำนาจมาแล้วก็สามารถที่จะใช้อำนาจนั้นเนี่ย ไปในทางใดก็ได้
แต่ การยึดอำนาจมาดังกล่าวเนี่ย
เป็นการยึดอำนาจที่มีสถานการณ์เหตุการณ์ที่บ้านเมืองอยู่ในวิกฤต

แล้วพอยึดมาแล้วเนี่ยประชาชนมีเสรีภาพ อ่า

กำลังจะถามอาจารย์เสรีก่อนที่ไปถามอาจารย์ศิโรธ
อาจารย์รู้สึกและคิดอย่างนิยามนี้แล้วก็คำนี้จริง
หรือว่ามันเหมือนบรรยากาศบทกรรมมันพาไปในสภาคะอาจารย์
จริงมันเป็นบรรยากาศ
ไม่ได้คิดมาก่อนว่าเราประดิษฐ์มาก่อนไม่ใช่
ไม่ได้คิดหรอกก็โดนว่าย้ำแล้วย้ำอีกว่าเป็นคนนิยมพระเด็จการ

บอกว่าเออก็ประเด็จการเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คือเขาไปแยกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย เป็นฝ่ายจัดการ อืม อ่า
ทุกสื่อนะทุกเวทีเวลาจะพูดถึงกลุ่มนี้นะครับ

แล้วก็จะบอกว่าเจ็ดพักนี่คือพัก ฝ่ายประชาธิปไตย

บอกว่าตั้งแต่ตอนดีเบตหาเสียงเฉพาะสอสอกันแล้วล่ะค่ะที่บอกว่าอย่าไปเคลม

แต่นี่มันอธิบายมันตอบไม่ได้ไง

ทีนี้อาจารย์ศิโรธนักรัฐศาสตร์ค่ะ

ประชาธิปไตยจอมจอมปลอมอาจจะคุ้น

ก็จะบอกว่าเป็นการพูดที่ค่อนข้างมั่ว

แต่ว่าในเมื่อมีคนพูดอยู่ก็จะบอกว่าเป็นเป็นคำพูด
ซึ่งเหมือนเป็นวาธกรรมชนิดหนึ่งนะครับเป็นวาทกรรมชนิดหนึ่ง
ซึ่งพยายามจะบอกว่า ประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
หมายถึงแค่การที่ประชาชนมีเสรีภาพในการจะเลือกกินสุกี้
เสรีภาพในการแค่จะเลือกกินไอศครีมรสอะไร
เสรีภาพแค่จะได้ไปเที่ยวเชียงใหม่หรือกรุงเทพดี
แต่ประชาธิปไตยมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับ
ถึงระบบการปกครองซึ่งประชาชนเป็นใหญ่
นะครับมันหมายถึงระบบการปกครองซึ่งเป็นหลักนิติธรรมด้วยหลักนิติรัฐด้วยนะครับ
มันหมายถึงระบบการปกครองซึ่งเคารพสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วย
เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยมันไม่ได้แปลว่าแค่เป็นระบบซึ่งประชาชนมีเสรีภาพที่จะจะไปกินข้าววันไหน
จะดูหนังเรื่องอะไรนะครับประชาธิปไตยมันมีความหมายมากกว่านั้น
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคำว่าผลิตการประชาธิปไตยไม่มี
เผด็จการก็คือระบบซึ่งในสุดแล้วการปกครองไม่ได้เป็นเรื่องของคนส่วนใหญ่
อำนาจในการปกครองประเทศไม่ได้เป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นคนกำกับประเทศอย่างแท้จริงนะครับ
ปีนี้เราเป็นประเทศซึ่งนายรัฐมนตรีมาจากการแต่งตั้งตัวเองต้องยอมรับก่อน
จะบอกว่ารัฐประหารปี ห้าเจ็ด จำเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับต่อให้คิดว่าจำเป็นยังไงก็แล้วแต่
ก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงพื้นฐานว่าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกด้วยการยึดอำนาจเราตั้งตัวเอง
หลังจากนั้นยึดอำนาจเราตั้งตัวเองก็ตั้งสภามาเขียนกฎหมาย
นะครับแล้วกระบวนการเขียนกฎหมายก็เป็นกระบวนการเขียนโดยคนที่พลเอกประยุทธ์เลือกมาเองทั้งหมด
กติกาในการทำรัฐธรรมนูลก็เป็นการทำโดยคนซึ่งพลเอกประยุทธ์เลือกมาเอง
วุฒิสมาชิกซึ่งเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อก็เป็นวุฒิสมาชิกซึ่งพลเอกประยุทธ์เลือกเอง
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้ว่าประเทศไทยเป็นพระเด็จการประชาธิปไตยนะครับ
เพราะว่าเผด็จการประชาธิปไตยมันไม่มีเผด็จการเนื้อหาสาระก็คือคนคนเดียวหรือคณะบุคคลตั้งตัวเองเป็นใหญ่นะครับ
แล้วก็เป็นคนบอกว่าคนในประเทศจะต้องเดินไปในทิศทางไหนนะครับ
มันไม่ได้แปลว่าแค่แค่แค่แค่ปล่อยให้เรากินข้าวได้นะครับ
แค่ปล่อยให้เรามีโอกาสในการทำมาหากินประเทศจึงไม่เป็นไม่ใช่ประเด็จการ
ไม่ใช่นะครับ ประชาธิปไตยมีความหมายมันมันมีความหมายมากกว่านั้นนะครับ
ผมคิดว่าพื้นฐานที่สุดก็คือ อย่ามองว่าประชาชนเนี่ยเป็นเหมือนเหมือนฝูงสัตว์นะครับ
หรือฝูงฝูงม้าหรือตัวอะไรในคอกที่แบบแค่ให้ข้าวให้น้ำนะครับ
แค่ให้มีโอกาสได้กินหญ้ากินน้ำแล้วก็แปลว่ามีเสรีภาพแล้วไม่ใช่
เสรีภาพคือการมีโอกาสในการเลือกนะครับ
เราไม่มีโอกาสในการเลือกผู้นำมากี่ปีแล้ว
แค่จะเลือกตั้งเนี่ยเราไม่มีโอกาสจะเลือกตั้งมากี่ปีแล้วนะครับ
แค่จะมีสภาซึ่งเขียนกฎหมายซึ่งเราเป็นคนเลือกเองเนี่ย
เราไม่มีมากี่ปีแล้วจะบอกว่าอย่างนี้เป็นเผด็จการประชาธิปไตยเนี่ย
ผมว่าไม่ใช่นะครับพระเด็จการก็คือพระเด็จการไม่มีพระเด็จการประชาธิปไตยในโลกนี้
อาจารย์เมื่อวานนี้บรรยากาศที่เกิดขึ้นนะคะคือจริงๆมันเป็นการมันเป็นการ
ถกเถียงกันเรื่องคุณสมบัติของคนที่เป็นแคนดิเดตนายกจากสองด้านใช่ไหมคะ
หรือกลุ่มผู้พูดหลักไหมคะว่าวันนี้บทบาทสว
จะพูดเนื้อหาอะไรบ้างนอกเหนือจากการโต้กันไปโต้กันมานะคะ

คือการเตรียมอะไรกันไว้เนี่ยครับไม่ไม่ได้เตรียมอะไรกันไว้
เพียงแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์เหตุการณ์ที่สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องทำหน้าที่ ค่ะ
นะครับและหน้าที่ก็คือตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ อืม
ในการที่จะต้องทำหน้าที่ตามรัฐมนุนบัญญัติเนี่ยมันก็มีประเด็น
ในเรื่องที่ว่าคนที่รับการเสนอชื่อมีคุณสมบัติ เหมาะสมไหม
เป็นไปตามกฎหมายเป็นตามรัฐมนูลหรือเปล่า
แล้วก็พูดไกลไปถึงมีจริยธรรมไหม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็มันก็เป็นหน้าที่ที่เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในที่ประชุม
เพียงแต่ว่าสิ่งที่พูดกันเนี่ยครับว่าผลิตการประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ
มันก็เกิดจากสถานการณ์ที่อยู่ในห้องประชุม
มีการตอบกันไปโต้กันมานะครับ
แต่ถ้าถ้าพูดถึง ท่านอาจารย์ศิโรตม์พูดถึงเนี่ยนะครับก็ก็เป็นทางวิชาการ นะครับ
ผมเนี่ยเรียนกฎหมายมาผมก็เรียนมาตั้งรัฐมนูลมา
เรียนเรื่องประชาธิปไตยเรื่องพระเด็จการเรื่องอะไรก็เรียนมา
ก็รับรู้นะแล้วก็เข้าใจนะครับ
แล้วก็ ในส่วนของทางวิชาการเนี่ยก็อธิบายได้อย่างที่อาจารย์ศิโรตม์พูดถึง
แต่ สถานการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ชาวบ้านเนี่ยเขารู้ไหม เขารับทราบไหมว่า ทั้งหมดไหม
มันก็ไม่ทั้งหมดหรอกเพราะทางวิชาการคือการให้วิชาการทางเรียนรู้เป็นหลักวิชาการ
แต่การดำเนินชีวิตของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
เขาไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดทางวิชาการ
สิ่งที่ชาวบ้านรู้สึกประชาธิปไตยคือไม่ถูก ถูกกีดกั้น เสรีภาพ นะครับไม่ถูกปิดกั้นเสรีภาพ
ไม่ถูกกีดกันนะครับในการดำเนินชีวิตในการใช้ชีวิต
นี่คือวิถีวิถีชีวิตชาวบ้านเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสื่อไปเนี่ยนะครับ
เราอยากจะเปรียบเทียบให้ชาวบ้านเวลาฟังทางทางโทรทัศน์เนี่ยนะครับ
ว่าคุณจะเลือกพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ
คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันมีช่วงรัฐประหารนะครับมีการยึดอำนาจ
แต่ชีวิตคุณก็ยังปกติเราสื่อไปทางนั้น
อาจารย์ที่อาจารย์เสรีบอกค่ะอาจารย์ศิโรตม์คือเอาเข้า จริงๆแล้วครับ

แต่นี่เอาจริงแล้วเนี่ยคือคนที่ถูกริดรอน
สิทธิเสรีภาพมากที่สุดก็น่าจะเป็นคนที่แบบ
อยู่ในหมวดเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นหลักไหมคะ?

ชอบด้วยนะเอาเพิ่มชอบด้วยอะ
ถามว่ามีใครรู้สึกไหมว่าเราเป็นประเทศที่แปลกประหลาด

พูดข้างเดียวมา ห้า ปีทุกวันเวลา หกโมงเนี่ย

การที่ผมอยากจะดูละครเนี่ยผมดูไม่ได้ในเวลาหกโมง
เป็นเวลาห้าปีเด็กอยากจะดูการ์ตูนดูไม่ได้

พลเอกประยุทธ์และคอสชอยากจะเอาเวลาของสื่อทั้งหมด
ทุกช่องถ่ายทอดแต่เนื้อหาที่ท่านพูดข้างเดียวมาเป็นเวลาห้าปี

ไม่รู้ก็ปิดไปสิคะ

ไม่ใช่มั้งครับผมคิดว่าเสรีภาพมันมีความหมายมากกว่านั้น
แล้วผมคิดว่าจริงท่านสอบผม
ผมก็ไม่ค่อยสบายใจฟังท่านสวบอกว่า
ประชาชนไม่เข้าใจสิทธิเสรีภาพนะครับ

ผมคิดว่าประชาชนเข้าใจเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับ
เพราะว่าอย่างห้าปีนี้นะครับถ้าผมเป็นผู้ใช้แรงงาน
ผมก็ตั้งคำถามว่าทำไมค่าแรงมันเท่าเดิมห้าปี
ค่าแรงที่มันเคยขึ้นตอนคุณยิ่งรักสักสามร้อยบาท

รวมตัวเรียกร้องค่าแรงก็ถูกดำเนินคดีอย่างนี้เนี่ย
ชาวนาเกษตรกรชาวสวนยางเดือดร้อน
ปัญหายางราคาตกอยากจะเดินขบวน
ก็มีทหารไปอุ้มประชาชนอุ้มชาวสวนยางเข้าค่ายทหาร
รัฐบาลแก้ปัญหาประมงมีประมงรายย่อยเดือดร้อน
อยากจะไปประท้วงนายกก็โดนดำเนินคดี

นะครับเพราะว่าประชาชนที่มีความทุกข์จากเรื่องต่างๆมีเยอะ
แล้วเมื่อประชาชนมีความทุกข์เนี่ยเขาอยากแสดงออก

เรื่องหนึ่งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมเรื่องการทำมาหากิน
ห้า ปีนี้การแสดงออกเรื่องความทุกข์มันทำไม่ได้
เสรีภาพไม่ได้เป็นแค่การประท้วงเรื่องการเมืองแบบแนวคุณรังสิมันโรมนะครับ

มันหมายถึงเสรีภาพที่จะบอกความทุกข์ของเราด้วยใช่ไหมครับ
เราทำมาหากินมีปัญหาเราเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
ตลาดที่เราเคยขายของเนี่ยผู้มีอำนาจห้ามขาย
คนขายของหาบเล่อยู่ดีรัฐบาลบอกว่า

คนหาเช้ากินค่ำถูกกวาดทิ้งไปจากทางถนนในกรุงเทพ
เขาไม่มีโอกาสประท้วงเลยนี่แหละคือเสรีภาพที่มันหายไป
เพราะฉะนั้นอย่าพูดว่าประชาชนไม่เข้าใจประชาธิปไตย

เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่มีประชาธิปไตยเนี่ย

คุณจอมขวัญเนี่ยเวลาจะพูดอะไรต้องระวังปากตัวเอง

ครั้งสุดท้ายที่พูดอะไรที่คิดตรงไปตรงมา

ต้องคิดว่าผู้มีอำนาจจะพอใจหรือไม่
มาห้าปีจำไม่ได้ด้วยความสุจริตใจจริงๆว่า
ครั้งสุดท้ายที่พูดทุกเรื่องที่คิดได้คือเมื่อไหร่
แล้วการที่คนเราจะพูดเรื่องที่คิดไม่ได้เนี่ยมันปกติอะครับ
สังคมที่เป็นอย่างนี้มาห้าปีประชาชนคิดอะไร
เราต้องเก็บปากเก็บคำสงบปากสงบคำ
แค่จะวิจารณ์นายกก็ต้องมีมุกตลกว่า
เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนอุ้มเข้าค่ายทหารอย่างนี้
ปกติเหรอไม่ปกติ ที่

เพราะว่าเมื่อวานนี้อาจารย์จริงแล้วการประชุมรัฐสภา

คือจริงเมื่อวานนี้ต้องมีสัดส่วนสวพูดไหมอาจาร

เราต้องเคลียร์เรื่องที่อาจารย์ พูดให้จบ
ได้ มิฉะนั้นนะผมเนี่ยยังไม่ได้พูดเลยว่า
ประชาชนไม่รู้เรื่องประชาธิปไตย

ผมเรียนพูดว่าความเข้าใจ
ว่าในความรู้ทางวิชาการ
กับการดำเนินชีวิตจริงเนี่ยมันต่างกัน
ไม่ใช่ไปดูถูกว่าประชาชนเนี่ยไม่รู้ไม่เข้าใจประชาธิปไตย

ผมก็พูดอธิบายว่าเมื่อกี้ที่ยกคำนี้ขึ้นมา
เขาบอกว่านี่คือการใช้ชีวิตของประชาชนเนี่ยนะครับ

แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์ศิโรธพูดถึงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเข้าใจว่าข้อห้ามทั้งหลาย

มันเกิดจากถ้าชาวบ้านเนี่ยนะครับเขาไปเรียกร้อง

นะครับเขาทำได้นะฮะถ้าเรียกร้อง
แต่ที่เขาห้ามก็คือห้ามเรียกร้องทางการเมือง

มีคนมาเรียกร้องอะไรตั้งเยอะแยะเนี่ยนะครับ

แต่ถามว่าสิ่งที่มาเรียกร้องของชาวบ้าน
ฝ่ายการเมืองเอาเหตุความเดือดร้อนชาวบ้านเนี่ย
มาใช้เป็นช่องทางในการรวมตัวทางการเมือง

แล้วบางคนที่เขาเนี่ยนะครับถูกดำเนินคดีถูกจับเนี่ย
ว่านี่แหละพวกฝ่ายออกมาเล่นการเมือง
อาจารย์หมายถึงว่าคือรัฐบาลเห็นว่าจะตั้ง
แล้วเอาเรื่องสินค้าเกษตรบ้างหน้า

ถ้าเป็นคนชาวบ้านทั่วไปที่เดือดร้อน

แต่ไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาของบ้านเมืองก็คือ
พวกบรรดานักการเมืองที่ต้องการจะสร้างสถานการณ์เนี่ย

เอาชาวบ้านเนี่ยนะครับมาเป็นตัวประกัน

เขาก็จับดำเนินคดีเพราะเขาห้ามชุมนุมทางการเมือง
แต่ตอนหลังเนี่ยการชุมนุมการเมืองเนี่ยนะครับอาจารย์
เขาก็มีกฎหมายไม่ใช่เขาห้ามนะ
เขาก็มีกฎหมายว่าถ้าคุณจะชุมนุมกัน

อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องตอบให้เคลียร์
ตอนที่ท่านไปพูดถึงว่า
ในห้าปีเนี่ยดูแต่โทรทัศน์ นะครับ

ตอนที่เลือกตั้งมาสมัย นายกทักษิณนะครับ
เป็นคนเริ่มเลยที่ออกมาพูด
กี่วันทุกอาทิตย์เลยนะตอนนั้นน่ะ
พูดมาก่อน ตั้งเป็นกี่ปีสี่ห้าปีเหมือนกันนะครับ
บรรยากาศเหมือนกันเวลาเหมือนกันเลย
แต่รู้สึกว่าจะไปจัดวันอาทิตย์ตอนนั้น

ว่าเป็นผู้นำเนี่ยนะครับก็ต้องมาพูดแถลงนโยบาย
นะฮะอันนั้นประชาชนเนี่ยมัน

แต่ว่าต้องแย้มต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นพวกคุณทักษิณนะ
ผมเอ่ยชื่อก็จริงไม่อยากเอ่ยแต่ว่ามันเป็นข้อเท็จ

พลเอกประยุทธ์บังคับให้ทุกช่องถ่ายทอดท่านเอง

แต่ยุคนี้เนี่ยเขาบังคับให้ทุกคนถ่ายทอด
มันไม่มีทางเลือกอื่นเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
ปัญหาของยุคคุณทักษิณตอนนั้นเป็นเรื่องของการ
ที่ผู้นำใช้สื่อของรัฐมากเกินไป

คุณทักษิณออกเฉพาะวันอาทิตย์ แล้วประชาชนมีทางเลือก
ที่จะไม่ดูก็ได้แต่ยุคนี้เนี่ยมันไม่มีทางเลือก

เพราะสถานการณ์บ้านเมืองเนี่ยนะครับ

ถูกไหมฮะ ในช่วงห้า หมายถึงห้าปีนี้
การบังคับให้ประชาชนดูผู้นำทุกวันเวลาหกโมง

นโยบายรัฐบาลพูดข้างเดียว
การพูดข้างเดียวไม่เกี่ยวกับการทำให้ประเทศเรียบร้อย
คนละเรื่อง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องพูดข้างเดียวต่อ ก็นั่นแหละ
เพราะว่าอาจารย์ไม่ชอบฟัง แต่แต่คนอื่นเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
ชาวบ้านคนชอบฟังเขาก็มี มันมันมันไม่เหมือนกัน เข้าใจเข้าใจ
มันไม่เกี่ยวกับความชอบไม่ชอบครับแต่ผมคิดว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย
ไม่ควรเป็นประเทศซึ่งผู้นำหรือผู้มีอำนาจเนี่ย
บังคับให้สื่อทุกช่องในประเทศถ่ายทอดตัวเองทุกวันเป็นเวลา ห้า ปี
ไม่เกี่ยวกับความต่อให้เป็นคนที่ผมชอบผมก็ไม่เอา
เป็นช่วงไง มัน เป็นช่วง เป็นมันมันมันไม่ เป็นช่วงมันเป็นห้าปีแล้ว ครับ
เป็นช่วงที่เขายึดอำนาจ นะ อ่าอ่า
เขาก็ใช้อำนาจแต่ตอนหลังเนี่ยเขาก็เลิกแล้ว

ค่ะ ทีนี้อาจารย์ค่ะ ขออนุญาตขออนุญาตเดี๋ยวพักแป๊บเดียว
เพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องคุณทักษิณพูดกับคุณประยุทธ์พูด
เดี๋ยวกลายเป็นแค่สองคนนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอเริ่มประเด็นที่ว่า
คำถามคือบทบาทสวเมื่อวานอ่า
สิ่งที่เป็นเป้าประสงค์ที่สวใช้ในสภาเวลาที่ใช้ในสภา
ต้องการบอกอะไรสังคมเมื่อวานนี้การประชุมรัฐสภานะคะ
คุณผู้ชมสวไม่ได้มีบทบาทแค่ในการโหวตนายกเท่านั้น
แต่การชี้แจงพูดถึงพลเอกประยุทธ์สำคัญมากสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้ที่เราได้เห็นกันนะคะ
ไม่ใช่แค่สอสอที่เขาอยู่คนละฝั่งกันเท่านั้นนะคะ
สวอาจารย์ค่ะขออนุญาตบอกตรงไปตรงมา
เพราะว่ารัฐมนุนออกแบบอยู่แล้วนะคะ
ให้คนมองได้ว่าก็อยู่ฝั่งสนับสนุนพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วล่ะนะคะ
เมื่อวานนี้สิ่งที่สวอาจจะไม่ได้คุยกันอย่างแบบเป็นชิ้นเป็นอันนะคะ
แต่ตั้งจริงแล้วตั้งใจจะบอกอะไรผ่านสภาบ้างคะความ

ก็ทำหน้าที่การทำหน้าที่ของสวคือทำตามตามรัฐธรรมนูญ
เมื่อทำหน้าที่เนี่ยก็ต้องมีความชัดเจน
ว่าในเมื่อจะมาทำหน้าที่เลือกคนเป็นนายมตรีเนี่ยต้องมีเหตุผล
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่พูดกันในสภาในส่วนของสวเนี่ยมัน

ถ้าสสเนี่ยเขาจะเชียร์ฝั่งไหนเขาจะโจมตีอีกฝั่งไปเลย อ่า

แต่ของเราเนี่ยเราก็ต้องวางบทบาทหน้าที่ของเราเนี่ยให้มีความชัดเจน
จะเห็นได้ว่าอย่างถ้าผมอภิปรายเนี่ย
ผมก็จะให้เหตุผลทั้งสองฝ่ายว่าผมไม่เห็นด้วย
เพราะคุณธนาธรเนี่ยมีลักษณะ คุณสมบัติอะไรอย่างเนี้ยนะครับเขาไม่เห็นด้วย
ยุทธ์นะฮะเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับนะฮะคุณประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนอย่างไร

เราก็ให้ข้อมูลกับสภาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชน
เพราะว่าเป็นเรื่องคุณสมบัติของแคนดิเดตนายก
คืออาจารย์เสรีอยู่ในการร่างรัฐมนุนมาหลายฉบับ
ใช่ไหมคะอาจารย์อยู่ตั้งแต่ฉบับประชาชนที่เขาเรียกกัน

ทีนี้พอมาเจอหกสิบแล้วอาจารย์มาเป็นสวจากรัฐมนุนหกสิบ
ซึ่งถูกวิภาควิจารณ์เยอะในกรณีสว.
อาจารย์ เมื่อวานนี้วางบทบาทแค่ไหนคะเพราะ

คือสวถูกมองว่าก็พลเอกประยุทธ์เลือกสว
สวก็เมื่อวานไม่แตกแถวเลย ไม่แตกแถวเลย
เมื่อวานนี้คือมีการคิดไหมคะว่าสวควรแสดงออกแค่ไหน

คือมันก็อยู่ที่ จุดประสงค์นะฮะว่าเราจะทำหน้าที่
อย่างสมเหตุสมผลต่อประชาชนได้

ทางคอสชตั้งนะครับก็ถูกกล่าวหาได้ ถูกไหมฮะ
แต่ถ้าหากจะบอกว่าเมื่อเราเปรียบเทียบกับท่านพลเอกประยุทธ์กับคุณธนาธร
ทั้งสวเองเนี่ยครับจะอาจจะมีความอิสระมากน้อยแค่ไหนก็ตาม
ผมก็เชื่อว่าถ้าโดยเหตุผลคุณสมบัติแล้วเนี่ย

พลเอกประยุทธ์ก็ยังเหมาะสมกว่าแบบพูดไม่ได้แบบเข้าข้างเลยนะฮะ
ทั้งการทำงานที่ผ่านมาแก้ปัญหามาคนอาจจะไม่ชอบเรื่อง
อยู่ในอำนาจไปนานอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง คนละเรื่องแล้ว
อันนั้นความไม่ชอบนั้นต้องเก็บแยกไว้แต่การที่เข้ามาใหม่ในระบบเนี่ย
รัฐโดยมีบัญชีของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับปรากฏชื่อพลเอกประยุทธ์อยู่
อันนี้ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะตัดสินคนสองคนนี้ เราก็ต้องดูจาก สถานการณ์ปัจจุบัน
แต่คนไม่ชอบก็จะเอาอดีตเนี่ยนะครับมาเชื่อมโยงว่าเป็นการสืบทอดอำนาจ
เมื่อวานตอนที่ตอนที่สวพูดจริงก็มีแหละ
คือแน่นอนมันเป็นเรื่องของคุณสมบัติของแต่ละท่านนะคะ
ทีนี้ฉันให้ทางฝั่งผู้ชมบ้าง
อาจารย์ศิโรธคือจริงแล้วสวในในยุคนี้ที่มากับรัฐมนุนฉบับนี้เนี่ย
คือควรมีท่วงทำนองที่ต่างจากสว
อย่างน้อยก็ย้อนไปสักสิบปีสิบห้าปีที่เราคุ้นเคยไหมคะ
บทบาทควรจะอยู่ในกรอบแค่ไหน
หรือก็ทำตามรัฐมนูลเพราะว่าก็เขียนให้อำนาจเขาไว้อยู่แล้ว
ผมว่าบทบาทสวยุคนี้เป็นเรื่องที่พูดยากนะครับ
เพราะว่าสวยุคนี้ใกล้ผู้มีอำนาจมากเกินไปนะครับ
แล้วก็เกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นการแต่งตั้งโดยโดยคสชนะครับ
แล้วก็ความใกล้ขนาดนี้อันตรายนะครับ
ความใกล้ขนาดนี้อันตรายแล้วผมไม่คิดว่าการที่สวทั้งหมดเนี่ย
มาจากการแต่งตั้งของคนคนเดียวในทางปฏิบัติได้เนี่ย
จะทำให้เราสามารถพูดได้ว่าบทบาทของสวชุดนี้

เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วคุณมาจากการแต่งตั้งของคนคนเดียว

ซึ่งมีวาระทางการเมืองของตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ

ทีนี้ถ้าผมพูดว่าสวเป็นเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามจะมีอำนาจต่อไป
ท่านสวก็จะบอกว่าเป็นเรื่องเก่าไปพูดเรื่องสืบทอดอำนาจ
ซึ่งผมก็ไม่อยากจะพูดว่ามันเป็นเรื่องของการสืบทอดอำนาจ

ในประเทศปกติในโลกนี้เขาไม่มีวุฒิสมาชิกลักษณะนี้กัน
ไม่มีวุฒิสมาชิกซึ่งมาจากการแต่งตั้งของคนคนเดียวแบบนี้กัน
แล้วก็ไม่มีวุฒิสมาชิกจากการแต่งตั้งของคนคนเดียว
คณะบุคคลคณะเดียวมาเลือกนายมนตรีเหนือคนทั้งประเทศ
เราไม่ได้กำลังพูดถึงว่าวุฒิสมาชิกแต่ละคน
มีความรู้ความสามารถดีหรือไม่ดี

แต่ประเด็นสาธารณะคือทำไมการเข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง
ซึ่งเรียกว่าประมุขฝ่ายบริหารของประเทศ
ซึ่งควรจะมาจากการเลือกของประชาชน
กลับกลายเป็นว่ามีวุฒิสมาชิก สองร้อยห้าสิบ คน
ซึ่งต่อให้ท่านจะมีคุณธรรมสูงความรู้สูง

ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกนายกแบบนี้
ต่อให้จะบอกว่ามันเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามกฎหมายก็ตามแต่

ประชาชนยอมรับผลจากการเลือกนายก

แต่เรามีสิทธิ์ตั้งคำถามในใจตลอดเวลาว่า
แล้วนายกซึ่งมาจากการที่ สองร้อยห้าสิบ คนนายกตั้งเองเนี่ย

ไม่ใช่ไม่ยอมรับนายกนะครับต้องแยกเรื่องกัน
นายกมาจากกระบวนการทางกฎหมายมาจากกระบวนการธรรมนูลถูก
แต่ทุกคนรู้อยู่แก่ใจว่ากระบวนการทางกฎหมาย
มาจากกระบวนการที่นายกเป็นคนอำนวยการให้เกิดรัฐมนูลเอง
ทุกคนรู้ว่ากระบวนการทางการเมืองมาจากการที่นายก

เพราะฉะนั้นกระบวนการถูกต้องยอมรับนายก
แต่ในใจทุกคนรู้ว่ามันมีปัญหาเรื่องความ
ไม่ชอบทำทางการเมืองอย่างรุนแรง

อาจารย์จะเห็นทุกช่วงของการใช้รัฐมนูลที่แตกต่างกัน
คืออาจารย์รู้สึกไหมตั้งแต่เป็นคนที่ร่วมร่าง
ฉบับ สี่สิบ ที่คนมักจะพูดถึงเปรียบเทียบ
กับณวันนี้อาจารย์มาจากรัฐมนูญฉบับหก
ซึ่งคนวิภาควิจารณ์โดยเฉพาะสวสองร้อยห้าสิบค่อนข้างมาก

นะครับ ก็ต้องนึกถึงคำพูดของอาจารย์ศิโรตม์ไว้มากๆ

อาจารย์ศิโรธพูดเองว่าที่มาเนี่ยมันมีข้อเคลือบแคลง
มันเป็นกระบวนการที่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้
เพราะว่าคนคนหนึ่งตั้งนะครับแล้วก็มาทำงานเนี่ยนะครับ
มันก็จะกลายเป็น ประเด็จการ

พลเอกประยุทธ์ตั้งมาเนี่ยรับใช้พลเอกประยุทธ์หรือเปล่า
พูดแบบวิชาการอ้อมความรับใช้เขาหรือเปล่า
พออาจารย์พูดอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับชัดเลย
ไม่เป็นไร ถ้าเขาถามกันแรงแบบนี้

ถ้าเป็นในสภาเขาเรียกว่าเสียดสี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

เราเราก็ต้องคำนึงถึงสิ่งที่ท่านอาจารย์ศิโรธพูดว่า
เขาคนเขาก็คิดได้
แล้วคนที่คิดแบบนี้นะครับเราก็ต้องระวังตัวให้มากขึ้น
การที่เราเข้ามาเนี่ยนะฮะในในรูปแบบรัฐธรรมนูญหกสิบแบบเนี้ย
นะครับคือถ้าบอกในเรื่องส่วนตัวนะครับในทางในทางหลักวิชาการเนี่ย

ผมก็เห็นด้วยเพราะว่าสิ่งที่มันเกิด
มันก็เกิดจากกระบวนการที่ร่างรัฐมนุนในลักษณะนี้มาจริง

เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราจะไปหาอะไรที่โลกนี้เนี่ยมัน มันสมบูรณ์ที่สุดเนี่ยมันไม่มีหรอก
รัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองไทยเนี่ยนะครับ ยี่สิบ ฉบับแล้วเนี่ยนะครับ มันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากสถานการณ์บ้านเมืองทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็มัน ที่พูดกันเนี่ยนะครับคือมันสอดคล้องหรือเป็นไปตามเหตุการณ์ที่มันเกิดในประเทศ
เมื่อเขามีอำนาจนะฮะคนที่มีอำนาจถ้าเขาเขียนรัฐธรรมนูลเนี่ยนะครับเขาก็เขียนแบบนี้
นี่คือธรรมดานะ นี่มันเป็นธรรมชาติอะ ถูกไหมฮะ
แต่ถ้าหากบอกว่าไม่ต้องการอำนาจ เขาก็จะไปตั้งสสรแบบ สี่สิบ ก็ได้
แต่ในเมื่อเรามาในรูปแบบแบบนี้แล้วถูกข้อคอรหาถูกเหมือนถูกหมิ่นประมาทถูกสบประมาท
สิ่งที่สวทำควรจะทำอะไร
สิ่งที่มาในรูปแบบแบบนี้เนี่ยนะครับเราห้ามคนคิดไม่ได้หรอก ครับห้ามอาจารย์ศิโรตม์ไม่ได้ ค่ะ
สิ่งที่สวควรทำก็คือ ต้องสร้างความไว้วางใจให้ประชาชนเห็น
ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าคุณเข้ามาในรูปแบบลักษณะอำนาจแบบนี้เนี่ยนะครับ
ไม่ใช่เข้ามาเพื่อจะไปอาจารย์ใช้คำว่าอะไรสนองเหรอหรืออะไรเมื่อกี้

ผมผมไม่เปล่าคือผมก็ถือว่าอาจารย์ ใช้ถ้อยคำที่อย่างเงี้ย แต่ว่าสมมุติว่าเป็น
เราต้องตอบให้ได้ว่าสิ่งที่คนคิดอาจจะคิดแรงกว่านี้ก็ได้
ถูกไหมฮะ ที่ที่อาจารย์ขออนุญาตนะคะอาจารย์
ที่อาจารย์เสรีพูดเดี๋ยวขอพักแป๊บเดียว
ไม่ต่อเนื่องเดี๋ยวคนฟังก็ไม่ปฏิปต่อ
นิดเดียวนิดเดียวว่า นิดเดียวนิด เดียวนิดเดียว นิดเดียว ได้ได้เอาให้จบที่อาจารย์เสรีได้ ได้ได้
คือคืออย่างนี้ครับคือหมายความว่าถ้าเราเข้ามาในสภาวะแบบนี้
คนดูถูกดูหมิ่นเราดีแค่ขนาดนี้ รุนแรงขนาดนี้
คนที่มาเป็นสวในช่วงนี้นะครับต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
การเข้ามาทำหน้าที่คราวนี้ต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ
สวส่วนใหญ่คิดเหมือนอาจารย์ไหมคะ

ต้องคิดฮะต้องคิดทุกคนก็พูดในธรรมนองเดียวกัน
แล้วออกกฎหมายอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัตินี่ครับ
ต้องรักษาผลประโยชน์อย่างจริงจังอย่างแท้จริง
และอย่าไปแสวงหาผลประโยชน์นะฮะ

สวเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นอย่างที่อาจารย์ศิโรตม์พูด
อาจารย์ศิโรธพูดผิดอาจารย์ศิโรธพูด
เนี่ยนะครับเป็นดูถูกดูแคลนคนอื่นทั้งที่เขายังไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ คือ
ผมพยายามจะยกตัวอย่างว่าเวลาเราพูดถึงนักการเมือง
ก็มีการใช้คำลักษณะนี้กับนักการเมืองไงครับว่า
สมมุตินักการเมืองเนี่ยมาโดยคนนั้นคนนี้อยู่เบื้องหลัง
จะบอกว่าคุณนักการเมืองคนนี้สอสอคนนี้รับใช้คนนั้นคนนี้
ผมก็เลยบอกเปรียบเทียบอย่างนี้มันจะได้เห็นภาพว่า
ถ้าเวลาเราพูดถึงนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง
มีคนนั้นคนนี้เป็น backup ก็จะบอกว่านักการเมืองรับใช้คนนั้นคนนี้เนี่ย

เพราะฉะนั้นไอ้คำว่ารับใช้เนี่ยมันก็ประยุกต์ใช้กับสว.

ทุกคนก็ต้องมีหน้าที่อธิบายให้สังคมเชื่อว่า
มาจากไหนก็ไม่ได้เป็นทาสรับใช้
จะมาจากนักการเมืองที่มาจากการแต่งตั้งหรือเลือกตั้ง
ก็ต้องมีหน้าที่พิสูจน์อย่างที่ท่านสวพูดเนี่ยถูกที่สุดแล้ว
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคนก็ต้องตั้งคำถาม

เดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์เริ่มต้นก่อนพักสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลองวิเคราะห์ว่าภาพการเมืองให้เห็นหน่อยนะคะ
ว่าดูแล้วมันจะราบลื่น เหมือนผ้าไหมไทยหรือเปล่า
สักครู่ค่ะ

อาจารย์ลองวิเคราะห์หน่อยว่าบรรยากาศคือเราได้นายกแล้วนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเตรียมประชุมสภาพิจารณางบประมาณ
การเมืองเต็มสูบแล้วมสี่สิบสี่จะหายไปแล้วนะคะ
อาจารย์ว่ามันจะต่างจากห้าปีที่ผ่านมา
หรือก่อนห้าปีนั้นยังไงบ้างคะ
ต่างกับ ห้า ปีที่ผ่านมาหรือไม่ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์คนเดียวแล้ว
เพราะว่าเพราะว่ากลไกการเมืองเนี่ยมันก็ถ้าตัดเรื่องสวไป
ตัดเรื่องความสัมพันธ์ของกองทัพกับนายมนตรีไป
มันก็แทบจะเป็นการทางการเมืองแบบปกติ
ตอนนี้มันยังมีแค่เรื่องวุฒิสมาชิกอยู่

นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสองจุดซึ่งยังไม่ปกติอยู่

ก็จะใกล้ระบบการเมืองที่เป็นปกติมากขึ้น
นะครับเพราะฉะนั้นจะจะจะต่างกับ

ท่านเข้าใจหรือเปล่าว่าณเวลานี้ท่านต้องท่านต้องเกิดใหม่
พูดง่ายๆท่านจะทำตัวแบบหลังปี ห้าเจ็ด ไม่ได้นะครับ
ทัศนคติของท่านต่อต่อสื่อมวลชนนะครับทัศน
ทัศนคติของท่านต่อประชาชนนะครับ
ต่อการรวมกลุ่มของประชาชนท่านจะเปลี่ยนจากห้าปีที่ผ่านมาหรือเปล่า
ถ้าท่านเปลี่ยนโอกาสที่ การเป็นนายกใหม่ของท่าน

แต่ว่าถ้าห้าปีผ่านไปท่านเคยอยู่มายังไง
ปี หกสอง ท่านคิดเหมือนเดิม ท่านทำเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนอะไรเลยเนี่ยผม
ผมมีความกังวลอย่างรุนแรงว่าการเข้าสู่ตำแหน่งรอบสองของท่านเนี่ย
จะเป็นชนวนของความขัดแย้งทางการเมืองซึ่งผมไม่อยากเห็นนะครับ
ผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยกติกาที่เป็นอยู่ในพลเอกประยุทธ์

ลูกบอลอยู่ในเท้าท่านแล้ว ลูกบอลอยู่ในมือท่านแล้วเนี่ย
ท่านมีภารกิจที่จะทำให้การเข้าสู่ตำแหน่งรอบที่สองของท่านนี้
ออกมาเพื่อประชาชนจริงนะครับ
ไม่ใช่ออกมาเพื่อรับใช้การสืบทอดอำนาจอย่างที่คนจำนวนมากเชื่อว่าท่านเป็น
งั้นขอบวกสวสองร้อยห้าสิบนะคะบทบาทของสวสองร้อยห้าสิบจะจะเหมือนเป็นอีกขั้วหนึ่งของการเมืองเลยไหมคะ
อาจารย์ขออนุญาตถามต่อหน้านะคะ
ถ้าสวทำงานเหมือนเป็นพักการเมืองของพลเอกประยุทธ์
นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์ว่ายังไงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ทำอะไรบ้างนะครับ
สวปกป้องพลเอกประยุทธ์นะครับสวคอยช่วยเหลือกฎหมายต่างๆที่พลเอกประยุทธ์เสนอ
อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยสวจะเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมือง
สวที่สังคมไทยต้องการเห็นคือสวซึ่งมีความเป็นอิสระจริง
และไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอำนาจทางการเมืองนะครับแต่ต้องเป็นอิสระจริงๆ
เพราะฉะนั้นบทบาทสวถ้าเอียงซึ่งตอนนี้ต้นกำเนิดเอียงอยู่แล้ว
ต้นกำเนิดแบบนี้มีความมัวหมองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นสวต้องพิสูจน์ตัวเองให้สังคมเห็นอย่างรุนแรงว่า
ไม่ได้เป็นเหมือนพักการเมืองในความเป็นจริงที่พลเอกประยุทธ์ตั้งไว้
เพื่อรับใช้การมีอำนาจของผลเอกประยุทธ์
เพราะฉะนั้นทั้งหมดแล้วผมคิดว่าประเทศจะเดินหน้าได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับผลเอกประยุทธ์เองนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับองค์คาพยพต่าง
ซึ่งผลเอกประยุทธ์ตั้งขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นวุฒิสมาชิก สองร้อยห้าสิบ คน
หรือแม้กระทั่งองค์กรอิสระต่างๆนะครับซึ่ง ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ย
พลเอกประยุทธ์ไปเกี่ยวข้องกับการตั้งมากนะครับ
สนชมีบทบาทในการตั้งองค์กรอิสระแทบทั้งหมดเนี่ย
ถ้าหลังจากนี้นะครับความขัดแย้งทางกฎหมายต่างพอไปถึงมือองค์กรอิสระ
แล้วพอเป็นเรื่องซึ่งเกี่ยวข้องกับพลเอกประยุทธ์ก็ดีพลเอกประวิตรก็ดีเนี่ย
หลุดหมดเรื่องล่าช้าหมดคดีถูกดองหมด
ความรู้สึกว่าปี หกสอง ไม่มีความเปลี่ยนแปลงจากปี ห้าเจ็ด ก็จะเกิด
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยประเทศหลังปี หกสอง จะกลับไปสู่วังวนของความขัดแย้ง
เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ขึ้นอยู่กับวุฒิสมาชิก
ขึ้นอยู่กับทุกอย่างที่เป็นเครือข่ายพลเอกประยุทธ์ในปัจจุบัน
อาจารย์อาจารย์เสรีค่ะเอาในมุมของอาจารย์ในฐานะสวบ้าง
อาจารย์ว่านายกประยุทธ์ต้องเปลี่ยนอะไรบ้างคะ
ท่านก็คงต้อง ทำผลงานให้มากขึ้น
นะครับเราต้องแก้ปัญหาที่มัน เป็นปัญหาที่ผ่านมา
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องสภาพความเป็นอยู่ความเดือดร้อนประชาชน
อันนี้คงต้องให้ความสำคัญมากขึ้น
แล้วก็ต้องชัดเจนนะครับแล้วก็แก้ตรงนี้ให้ได้นะครับ
แต่นี่ส่วนส่วนว่าทุกอย่างอยู่ที่ท่านประยุทธ์คนเดียวเนี่ย
ผมว่ามันก็ถูกส่วนหนึ่งแหละ นะครับ
แต่ต้องเข้าใจว่าในสภาตอนนี้ นะฮะมันมี อีกฝ่ายหนึ่ง
มันไม่ได้มีฝ่ายเดียวอย่างสมัยก่อนเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาติสภาเดียว

แต่ตอนนี้เนี่ยในสภาพุทธรัศดรเองเนี่ยนะครับก็จะมีฝ่ายเรียกว่าฝ่ายค้านอะ
ถึงแม้จะเสียงไม่เท่ากับฝ่ายรัฐบาลก็ตามแต่ถ้าไปดูจริงๆก็ไม่ห่างกันเยอะนะฮะ อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ รัฐบาลอยู่ได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านก็ต้องทำหน้าที่เต็มที่
มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยรอบข้างด้วยรวมถึงสมาชิกวุฒิสภา
แต่การทำหน้าที่ของสมาชิกสภาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สภารับใช้
เพราะโดยกระบวนการเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจะมารับใช้
คนที่แต่งตั้งได้ นะครับเนื่องจาก ข้อที่มีการพิจารณาในวุฒิสภา
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย ผมคิดว่าไอ้คำว่าเมื่อกี้ที่

อย่างน้อยเนี่ยนะครับผมก็พูดได้เต็มปาก
ผมคนนึงนะครับถ้ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง
ถ้าเกิดเขาเสนอเรื่องมาเป็นกระบวนการขั้นตอนแล้วมันถูกต้องเป็นธรรมนะครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องรับใช้ไม่ใช่เรื่องที่จะไปเข้าข้างใคร
แต่ถ้ามันไม่ดีมาเนี่ยนะครับแล้วชาวบ้านเดือดร้อนนักการเมืองได้ประโยชน์
สวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมคนเดียวหรอก
มีอีกจำนวนมากนะครับผมเชื่อว่าเขาต้องมีตระหนัก
มีความรับผิดชอบ นะฮะแล้วก็จะต้องทำงานให้ดีที่สุด
เพราะว่าชีวิตเขาเนี่ยมาเนี่ยนะครับการเลือกท่านเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับ
คือการทำหน้าที่ที่ถูกคอลหาไปไปมากพอสมควร
แต่เมื่อจะทำหน้าที่เนี่ยนะครับแล้วไม่ดูอะไรเลย
สั่งอะไรมาก็ทำไปหมดนะครับมันขัดกับ ผลที่ออกมา

อาจารย์ค่ะจริงเวลาหมดแล้วอาจารย์ศิโรตม์ ฉันขออนุญาตครับ
ให้อาจารย์เสรีเป็นผู้ปิดดิฉันขอมีคำถามสั้นๆอาจารย์ต้องสั้น
อาจารย์ส่วนตัวเลยค่ะอาจารย์รู้สึกยังไงที่
น้องชายและคนที่อยู่รอบตัวไม่ว่าจะเป็นภายในครอบครัว
หรือสนิทกันเพื่อนกันใดก็แล้วแต่
เอาความเห็นอาจารย์ค่ะ ต้องตอบครับ
ทุกคนเนี่ยนะครับที่ถูกที่ถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยต้องตอบว่า
ตัวเองมีคุณสมบัติที่สามารถมาทำงานได้
อาจารย์รู้สึกไงที่พลเอกประยุทธ์ตั้งบุคคลรอบตัว
ใกล้ตัวเกี่ยวข้องกับตัวเองมาเป็นสวคะ
ผมรู้สึกยังไงอะครับผมก็รู้สึกว่า
คือผมจะไม่ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นชอบหรือไม่ชอบ
ผมจะรู้สึกว่า ถ้าเขาสามารถจะทำงานได้เนี่ย
แล้วมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ
ขัดข้อง นะฮะ อาจารย์ขออนุญาตเวลาหมด
แต่ดิฉันนัดอาจารย์ล่วงหน้าเพราะเรียนว่าต้องได้คุยกับสวอีก ครับ
อาจารย์เป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้ ดาว สภาของรัฐสภาหนึ่งในดาวสภาวันนี้ ขอบคุณอาจารย์สำหรับวันนี้ นะคะขอบคุณอาจารย์ ศิโรตม์ค่ะยินดีครับ ยินดียินดีครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
ตัดจบสั้นก่อนนะคะคุณผู้ชมหมดเวลาจริงค่ะ
แต่เดี๋ยวการเมืองได้มาแน่ได้มาถี่กว่าที่ผ่านมาแน่